แต่เกมนี้ไม่ยากเพราะว่าเราสามารถก๊อปคำตอบ

ฉันเห็นอยู่เมื่อกี้เขาแอบยืนดูอย่างนี้อยู่โอ้โหจังหวะนั้น
ทำไมทำอย่างนี มาไม่จริง้ ค่ะหนูโดนใส่ร้ายค่ะ
โอ้ย เอาเอดิ อะ เอ

เฮ้ยเดี๋ยวดิโอ้โหข้อนี้ ตี

อ๋อ เอ อ๋อ เอ เพราะว่าเป็นแชมป์โลกสมัยเดียวสมัยเดียว
ยบร้อยเอาเฮ้ยจบแล้วนะ อ๋อ เอค่ะ A ครับ A ครับ A ครับ เอาA สิ

ทำไมอะเฮ้ยมันไม่กลับเหรอเนี่ย เราคิด

ลูกฟุตบอลคิดแค่นั้น

ไม่ใช่ อ๋อ โอ้พี่เจมส์ เออเดี๋ยวเราต่างเขาไงอ่า อ่า สบายนะ มามามามามาผม ได้นะได้นะ โอเคโอเคโอ เค แก ได้ สบายอ่าวันนี้นะคะเรา เอ้ย

จุ่มตรงไหนเนี่ย สองมือสองมือสองมือ สิ เอ่อพี่วันนี้ เนี่ยเดี๋ยวเราจะวิเคราะห์ประวัติของนักเตะ